สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายสิ้นปีแล้วนะครับ
หลายคนเริ่มขับรถกลับบ้านต่างจังหวัดกันแล้ว
ระวังกันด้วยคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ขับรถจากชนบุรีจะกลับบ้าน
ยะโสธรตอนตีสี่ครึ่งแวะซื้อน้ำแป๊บเดียวไม่รู้อีท่าไหน
เกยเกาะกลางครับรถพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลย
โชคดีเธอรอดปลอดภัยมาได้นี่ฮะดูสภาพรถสิ
โอ้เนี่ยอยู่บนเกาะกลางแบบเนี้ย เออ แบบนี้เลย
จุดเกิดเหตุนะครับถนนสายสามศูนย์สี่ฝั่งพนมสารคามมุ่งหน้า
นครราชศรีมาครับในพื้นที่บ้านครองร้างหมู่สิบ
ตะบนท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธินะฮะจังหวัดปราจีนบุรี
ไปพบร่องรอยที่ขอบปูนที่เกาะกลางถนนมีการถูกเฉียวชนปูนหลุดครูดออกมาเลย
นะฮะแล้วก็มีรถพุ่งไปเนี่ยหงายท้องอยู่ที่เกาะกลางเนี่ย
เป็นทางยาวสักห้าสิบเมตรได้รถเก่งคันนี้เป็นนิสันมาสครับ
ทะเบียนสองกไก่สศห้าเก้าเก้าสี่กรุงเทพพลิกคว่ำอยู่แบบนี้
สภาพก็ยางก็แตกนะฮะกระจกด้านฝั่งคนขับก็แตก
จากว่าถูกแรงกระแทกนี่ก็เปิดไฟเลี้ยว
เหมือนเปิดไฟเลี้ยวนะระหว่างที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
สากู้ภัยก็ช่วยกันลงพื้นที่ไปนะฮะป้องกันพื้นที่เอาไว้
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนนะครับเพราะว่าวันหยุดยาวเนอะ
รถก็เยอะเนี่ยเส้นนี้มันออกจากทางด้านของปลาจีน
ออกไปทางฝั่งโคราชได้ออกอีสานได้
รถก็ใช้เยอะสายสามศูนย์สี่ทีนี้ถามคนขับนางสาวธวพร
เขาบอกว่าก็เนี่ยขับรถมาจากชนบุรีจะกลับบ้านที่ยะโสธรนะครับ
ก่อนมาเกิดเหตุจอดแวะซื้อน้ำกับกาแฟแป๊บนึง
พอออกมาเป็นอย่างนี้เลยเอาไปฟังว่าเธอเป็นอะไรฮะ
ขับขับมาแล้วมันมันเป็นเกาะบังหน้าไป พอมาถึงที่เกิดเหตุ
ยังไงมั่ง มันมันเหมือนกับขับขับมาแล้วมันมันเป็นเกาะบังหน้าไปหมดเลยอะ เราก็มองไม่เห็นเลย จำได้ไหม
ฟังดูแล้วไม่แน่ใจว่าเธอวูบหรือเปล่า

เกาะบังหน้าหมายถึงเกาะกลางถนนนะ

พลิกคว่ำเลย คือมันรู้สึกตัวเห็นทีนึง โอ้โห

เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุคือแวะซื้อกาแฟ

อันนี้โชคดีเหลือเกินที่ไอ้ถังแก๊สที่เอามา

มันหลุดออกมาอยู่นอกตัวรถเลย
คือถ้าเกิดว่ามันกระแทกแรงกว่านี้
หรืออะไรก็ตามทีแล้วมันระเบิดขึ้นมานี่โอ้โหเรื่องใหญ่นะ

สุดท้ายแล้วก็ต้องลากรถไปที่อู่

จะกลับบ้านก็คงต้องดูดีนะ

ที่เป็นพระสร้อยคอประจำตัวตัวเองด้วย
เธอก็เชื่อว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการคุ้มครองเธอหรือไม่นะคะ